หลังจากรัฐบาลเขามีฉายาจากนักข่าวธรรมเนียบไปแล้วแน่นอน
ฝ่ายนิติบัญญัติก็ต้องมีฉายาเหมือนกันจากนักข่าวสภา
สะท้อนการทำงานรอบปีที่ผ่านมามาดูว่าใครได้ฉายา
อะไรกันบ้างนะครับเหตุการณ์แห่งปีเขายกให้เหตุการณ์นี้เลยคุณผู้ชม
สภาล่มมันเกิดขึ้นสองครั้งสองวันเลย
ติดต่อกันเลยครับระหว่างการพิจารณายัตติตั้ง
คณะกรรมธิการศึกษาผลกระทบจากการประกาศและคำสั่งคอสชมาตราสี่สิบ
ซึ่งสอสอฝ่ายรัฐบาลแพ้โหวตให้กับฝ่ายค้าน
แต่ปรากฏว่าสอสอรัฐบาลใช้เสียงข้างมาก
ขอนับคะแนนใหม่ เป็นปรากฏการณ์ที่สร้างภาพลักษณ์เสื่อมเสียให้กับสภา

สภาผู้แทนราษฎรได้ฉายาดงงูเห่า
โอ้โหชัดเจนนะครับเพราะว่าการประกาศตัวเป็นฝ่ายค้านอิสระ
ไปจนถึงการลงคะแนนสวนทางกันกับมติของพักร่วมฝ่ายค้าน
หลายครั้งของสมาชิกฝ่ายค้านบางคนนะครับ
มาดูฉายาของวุฒิสภาได้ฉายาสภาทหารเกณฑ์
เพราะว่าสวชุดปัจจุบันนั้นโอ้โหไม่น้อยนะ
เป็นสมาชิกสนชมาก่อนที่คอสชเคยแต่งตั้ง
ทำให้สวเปรียบเสมือนเป็นทหารที่ถูกคอสชเกณฑ์
เข้ามาก็เลยเป็นสภาทหารเกณฑ์
นะครับ นะเอาไปต่อกันที่นี่เลย มีฉายามอบให้กับท่านประธานชวน อันนี้
อันนี้กลายเป็นมีดโกนขึ้นสนิมอาจจะแบบฝืดหน่อย
คุณชวนหลีกภัยครับประธานสภาผู้แทนราชดรมีด
คืออย่างที่บอกแหละแต่ก่อนนะโอ้ย
บาดลึกเลยอาบน้ำพึ่งเลยกำลัง

ไม่สามารถจะแก้ปัญหาความขัดแย้งในสภาได้เลย

แล้วก็ต้องไปฉีดยากันบาดทะยักเหมือนกัน
คือแบบว่าพูดน้อยแต่ว่าต่อยหนักเหมือนกัน

อ้าวประธานวุฒิสภากันบ้าง
นี่ฉายาค้อนยาง
คุณพรเพชรวิชิตชนลชัยนะฮะ
ถูกสอสอลองของจนควบคุมการประชุมไม่ได้
พยายามใช้ค้อนทุบบนโต๊ะเพื่อหวังให้เกิดความสงบ

สะท้อนเลยว่าค้อนไม้ที่ถือไว้เป็นเพียงค้อนยางเท่านั้น

ขนมจีนไร้น้ำยาเพราะยังไม่สามารถปรากฏบทบาทการเป็นผู้นำได้เลย
ไม่สามารถเป็นที่จดจำได้เลยจึงไม่ต่างอะไรกับขนมจีนที่ดูน่ากินนะ
แต่ว่าพอมันไม่มีน้ำยาแล้วรสของขนมจีนมันก็ไม่ได้เรื่องนะ
จืดจากนั้นก็เลยสุดท้ายก็มาอยู่ในสายตาอยู่ดี

แต่ละคนฉายาเด็ดขาดจริง
มาดูวาทะแห่งปีกันบ้าง
ตัดพี่ตัดน้องวาถะนี้นะคะเป็นของพลเอกประยุทธ์ที่พูดกลางที่ประชุมรัฐสภา
ระหว่างที่มีการนำเสนอนโยบายของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม

ส่วนคู่กัดแห่งปีค่ะก็ต้องยกให้คู่นี้แน่นอน

เพราะว่านางสาวปรินาถูกพักพลังประชารัฐ
ส่งมาเป็นกรรมธิการปปชที่มี
แล้วก็พยายามขัดขวางทุกวิถีทาง
ยื่นเรื่องตรวจสอบกันเองในกรรมธิการ
ทำให้งานอื่นไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว

จดจำก็จะลากเก้าอี้ไปนั่งข้างท่านประธานนะนะ ค่ะ
อันนั้นคือเป็นช็อตแบบโอ้ยช็อตที่คนหลายคนพูดถึง
ทีนี้คุณผู้ชมมันมีฉายาดาวเด่นกับดาวดับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองนึกในใจซิว่าเอ๊ะใครควรเป็นดาวเด่น
ใครควรเป็นดาวดับเอาจะตรงกับที่เขาตั้งฉายาไหม
ไปดูกันต่อค่ะเพราะว่าดาวเด่นปีนี้เนี่ย
ยกให้กับนายปียบุตรแสงกระหนกกุลสสบัญชีรายชื่อพักอนาคตใหม่
คืออาจารย์ปิยบุตรก็เปิดประเด็นเรื่องการถวายสัตว์ปฏิญาณ
พระมหากษัตริย์ที่บอกว่าถวายสัตว์ไม่ครบ
ถ้อยคำตามที่รัฐธรรมนูลกำหนด
ซึ่งนายปิยบุตรก็ไม่ได้ใช้วาทศิลป์เท่านั้น
แต่ว่าทุกถ้อยคำคือมีเหตุผลมาซัพพอร์ตหมดเลย
มีกฎหมายรองรับก็เลยได้ตำแหน่งนี้ไป
ดาวดับล่ะคะควรเป็นใคร
เขามอบให้กับคนนี้เลยดาวดับ

สีขาวดำด้วย ตุ่นนะ

สสราชบุรีพักพลังประชารัฐนี่แหละ

คือมันหลายเรื่องหมดเป็นแง่ลบทั้งนั้น

จังหวัดราชบุรีกล่าวอ้าง
ว่าให้เธอมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไปในทางที่ดีขึ้นในอนาคต
ส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งคนดีศรีสภา ก็นี่ไง ไหน ยังไม่มีผู้เหมาะสม
นึกอยู่คนดีศรีสภาใครดีนะใครดีนะ อันนี้ ค่ะ
คุณผู้ชมคิดว่าใครเป็นคนดีศรีสภาส่งมาบอกเราผ่านทางไลน์หน้าจอหน่อย
เราอยากรู้ความคิดเห็นของคุณผู้ชมนะคะ แต่ผมก็มีแต่ผมพูดไม่ได้นะ
ยังไม่ต้องพูดฟังอ่านของคุณผู้ชมดีกว่า มีอยู่ในใจว่าคนดีศรีสภาคือใคร
เออนะฮะ ยังไงก็แล้วแต่นะทั้งหมดทั้งมวลก็ทำหน้าที่เป็นตัวแทนพวกเรา
ค่ะ ทำหน้าที่เพื่อประชาชน ด้วย แล้วก็ บอกว่าท่านท่านผู้ทรงเกียรติจะยอมรับ
ฉายาจากสื่อนะเพราะมันเป็นมันเป็นธรรมเนียมอะ มันก็เป็นสีสันนะ
สีสันสะท้อนการทำงานทั้งสองฝ่ายนะครับ